มาฟังเสียงของป้าวันทนากันบ้างนะคะ
ป้าวันทนาก็คือผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเมื่อวานนี้
ที่ถูกเจ้าหน้าที่เอามือปิดปากล็อกตัว
ออกจากพื้นที่ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่
ที่จังหวัดราชบุรีเมื่อวานนี้นะคะ
หลายท่านคงจะได้เห็นคลิปนี้ปรากฏว่า
วันนี้เนี่ยนะคะป้าวันธนามาแจ้งความเอาผิดสี่ข้อหากับชุดจับกุมนี่แหละค่ะ
ยืนยันบอกว่าที่ไปเนี่ยไปรอเพื่อที่จะร้องทุกข์กับนายกรัฐมนตรี
วันนี้ป้าวันทนาโอทองค่ะอายุหกสิบเอ็ดปีมาจากราชบุรีค่ะ
มาที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

เข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจชุดจับกลุ่มทั้งหญิงและชายที่อยู่ในคลิปวีดีโอ
ข้อหาคุณนัทพงศ์คือทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียว
เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญานะคะ
ส่วนคดีที่ตนเองถูกแจ้งความสามข้อหาคือขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ตะโกนพูดคำหยาบคายและทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ป้ายืนยันบอกว่ามีหลักฐานต่อสู้คดีนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ได้มาประท้วง แต่ไปรอขอพบนายกเพื่อร้องเรียนอาชีพค้าขายที่ลำบากในตอนนี้
แล้วเคยร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ แต่ตำรวจเนี่ยไม่ฟังเข้ามาประชิดตัว แล้วตำรวจหญิงก็เข้ามาโอบตัวทันทีเอามือปิดปากปิดจมูก พยายามดิ้นรนเพราะว่าหายใจไม่ออกค่ะ
ก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนข้างซ้ายและขวามีอาการบวมเพราะว่าอักเสบนะคะขาก็บวมเป็นแผลถลอกหมอให้สั่งให้หยุดงานก็เลยขาดรายได้ในตอนนี้ค่ะ

แค่เราต้องการพบนายกแค่นั้นเอง
เราไม่ได้ต้องการไปร้องทุกข์หรือว่าไปชู

เราแค่อยากจะไปพูดความในใจของเราแค่นั้นเอง
ส่วนสสราชบุรีนะคะอดีตสสราชบุรีค่ะ
นางสาวปารีนาไกรคุปวันนี้ก็โพสต์เฟซบุ๊กค่ะนะคะ
ประนามการกระทำของเจ้าหน้าที่ว่า
แม้ตัวเองจะต่อต้านกลุ่มสามนิ้วอย่างสุดโต่ง
แต่การกระทำครั้งนี้เกินไป
เพราะคนบ้านโป่งคือคนจังหวัดเดียว
กับปารีนามีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์

สั่งการให้เจ้าหน้าที่หยุดพฤติกรรมดังกล่าวค่ะ
นี่คือในหน้าเฟซบุ๊กของนางสาวปารีนา
ไกรคุปอดีตสสราชบุรีวันนี้ค่ะ